อีกหนึ่งคดีที่เราตามกันอยู่คือเรื่องของสาวไซส์ไลน์ที่ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพเอาศพนั้นไปฝังดินที่ข้างบ้าน
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็คือในไอซ์เป็นลูกของเจ้าของตลาดดัง
ล่าสุดเนี่ยตำรวจลงพื้นที่ไปหาหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามีข่าวบอกว่าน่าจะมีคนที่โดนฆ่ามากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำไป

ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตำรวจสนเพชรเกษมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยกู้ภัย
นำรถแบ็คโฮสองคันแล้วก็สุนัขตำรวจเข้าไปเตรียมพร้อมในที่บริเวณบ้านพักของนายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์อายุสี่สิบปีนะครับ
ในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเขตบางแครกรุงเทพมหานคร
หลังจากเมื่อวานนะฮะก็มีการไปพบศพหญิงสาวถูกฝังดินซึ่งคาดว่าเป็นศพของนางสาววรินทรหรือว่ากุ๊กกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี
ที่ญาตินั้นแจ้งว่าหายตัวไป โดยเจ้าหน้าที่เริ่มเคลียร์พื้นที่ซึ่งเป็นป่าต้นกระถิน
ก่อนที่จะวางกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อปูพรมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคดี
โดยกู้ภัยได้ปูพรมลงพื้นที่ครับในการไปหารักฐานเพิ่มเติม
โดยมีการยืนแบบเรียงหน้ากระดานเลยนะเดินเข้าไปแบบนี้ฮะ
ทีแบบทีละก้าวทีละก้าวเข้าไปเพื่อไม่ให้นั้นเล็ดลอดออกจากพื้นที่
โดยเดินเข้าไปใช้เหล็กแหลมแทงลงพื้นดินถ้ามันมีศพอยู่ใต้ดินแน่นอนมันจะมีกลิ่น ติดหรือว่า ลอยขึ้นมา
เบื้องต้นจุดแรกยังไม่พบอะไรเพิ่มเติม ทางด้านพันตำรวจเอกสุภวัฒน์ปานแดงนะครับ
ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมก็บอกว่าเบื้องต้นนั้นในวันนี้นะครับ
ฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่เองก็มีการลงมาอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่
ชุดสืบสวนแล้วก็ทีมค้นหาเพิ่มเติมนะครับ
คือหนึ่งความผิดกับเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็มียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ส่วนข้อหาอย่างอื่นนั้นยังต้องรวบรวมหลักฐานก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ส่วนการพบศพในพื้นที่นั้นก็ยังไม่มีการแจ้งในข้อหาเพิ่มเติม
จากว่าต้องมีพยาหลักฐานที่มันชัดเจนก่อนนะครับ
พยานบุคคลผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างแล้วก็แพทย์จากโรงพยาบาลสิริราช
ทุกส่วนต้องทำอย่างรัฐกลุ่มแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำในไอซ์อย่างละเอียดนะครับ
เบื้องต้นที่ ดศจับกลุ่มมาในข้อหาปืนกับยาติด
ส่วนข้อหาอื่นต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ถ้าเกี่ยวเนื่องหรือถึงกฎหมายข้อไหนก็จะแจ้งทุกข้อหานะครับ

ปกติครับปกติไม่มีความเครียดไม่มีการโวยวาย
แล้วก็ไม่ได้มีตีโพยตีแผ่ทั้งสิ้น

เบื้องต้น
วันนี้นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปเกาะติดกับเรื่องของคดีนี้
แล้วก็มีการไปพูดคุยกับแม่ของคุณกุ๊กกิ๊ก

เป็นแม่ของนางสาววรินทรหรือว่ากุ๊กกิ๊กนะฮะ
กำลังที่จะเดินทางไปสนามบินอุดรเพื่อเตรียมเดินทางเข้ากรุงเทพ
ไปรับร่างของลูกนะฮะเพื่อไปประกอบพิธีต่อไปที่บ้านเกิดที่สกลนคร
ก่อนเดินทางนะฮะก็มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่า หลังจากลูกสาวขาดการติดต่อไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ก็พยายามตามหานะแจ้งความแล้วสอบถามเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไร้วี่แววตามหาทั่วกรุงเทพก็ไม่เจอ
ก็ไม่พบว่าลูกสาวเนี่ยหายไปอยู่ที่ไหนกับใครก็เดินทางกลับไปสกลนครเพื่อรอความหวังว่าลูกสาวจะกลับมาหรือว่าติดต่อกลับมาก็ได้
ช่วงที่ลูกสาวหายตัวไปนั้นเธอกลัวมากกลัวว่าลูกสาวนั้นจะไปเจออะไรที่มันไม่ดี
จนกระทั่งเนี่ยนะฮะมีสิ่งที่เธอคิดสุดท้ายมันก็เป็นความจริงเมื่อมีคนบอกว่าเจอศพลูกสาวถูกฆ่าฝังดินแล้ว
พอทราบเรื่องเธอรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายเป็นอย่างมาก
ทางนี้เธอค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าศพที่ที่ขุดพบนั้นเป็นลูกสาวเธอจริงครับ
เนื่องจากว่าจำรอยสักได้แล้วก็รูปร่างของลูกสาวเองคนเป็นแม่ต้องจำได้อยู่แล้ว

ส่วนเรื่องที่ยากที่สุดตอนนี้คือเธอไม่รู้จะบอกยังไงให้หลานสาวอายุหกขวบก็คือลูกของ กุ๊กกิ๊กเนี่ยรู้ว่าแม่เขาเสียชีวิต กุ๊กกิ๊ก
ไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตครับ
หดร้ายนะจับลูกเราขังลุงอะ จนเขาเสียชีวิตตอนไหนไม่รู้เลยอะ
คุณนักข่าวคิดว่าโหดร้ายไหมคะจับใส่หีบอะ

ใช่ไหมไม่รู้อะเพราะว่าดูข่าวก็โดนทำร้ายหรือเปล่าไม่รู้
แต่เขาจับขังมัดเท้าหรือจับขัง
มันก็ตายสิมันไม่มีอากาศอะแล้วตอนไหนแล้วไปเอาลูกเราขึ้นมาทีนี้ใช่ไหม
ที่นักข่าวเราคุยกับแม่ของกุ๊กกิ๊กในตอนสักประมาณเที่ยง
ผู้สื่อข่าวเรานอกจากจะได้ไปพูดคุยกับคุณแม่ของนางสาวกุ๊กกิ๊กแล้ว
ไปพูดคุยกับคุณยายด้วยนะคะ
คือลงพื้นที่ไปที่ตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร

คือหลังนี้อยู่กันมีคุณยายมีคุณแม่แล้วก็มีนางสาวกุ๊กกิ๊ก
แต่ว่ากุ๊กกิ๊กไปทำงานกรุงเทพหลายปีแล้ว
ยายบอกเสียใจมากเพราะว่ายายเลี้ยงกุ๊กกิ๊กมากับมือตั้งแต่อ้อนแต่ออก
เพราะว่าแม่เขาเนี่ยต้องออกไปทำงานไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูก

ยายพินอายุหกสิบหกปีแล้วนะคะ
พินบอกว่าตอนแรกที่รู้ข่าวยายไม่เชื่อนะว่ากุ๊กกิ๊กจะตายแล้ว
แต่สุดท้ายยายก็ต้องทำใจยายเสียใจมาก
ปกติแล้วตอนกุ๊กกิ๊กไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้าที่กรุงเทพเนี่ย
ก็จะโทรหาแม่สัปดาห์ละสองถึงสามครั้ง
จนกระทั่งกันยายนถึงตุลาคมปีที่แล้วค่ะ